ภาคอีสานไปที่นครพนมไปดูประเพณีไหลเรือไฟ
เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
แล้ว สวยสดงดงามจร งๆ คุณดูสิ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ สวยจริง ๆ เลย อุ๊ยสวยอะเออ สวิ ย มาก
เรือไฟที่นำมาโชว์อันนี้คืนแรกนะคะของงานประเพณีไหลเรือไฟนครพนม
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเรือถูกประดับประดาตกแต่งด้วยตะเกียงไฟโบราณ ห้าพัน ดวงค่ะ
อยู่บนเรือลำนี้โดยเรือเนี่ยยาวสามสิบห้าเมตรคุณสูงสิบห้าเมตร
แล้วดูสิล่องอยู่กลางแม่น้ำ อุ้ย จังหวะที่เขาสะท้อนกับน้ำอะ สวยเนาะ แสงเนาะแสงไฟ นะคะอันนี้ถือเป็นเรือไฟโชว์ขนาดเล็กนะคะ
ที่ร้อยเรียงตะเกียงไฟโบราณออกมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดนครพนมค่ะ
ก็คือรูปองค์พระธาตุพนมนะคะรวมถึงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ผสมผสานประเพณีความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน
โดยมีสัญลักษณ์รูป เรือ พระที่นั่ง สุพรรณหงส์ และพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบมีทีม งานที่อยู่ด้านหลัง เรือ นะครับชัดเจน
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ขณะที่บรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความคึกคัก
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวสวยจริงค่ะคุณ
ชาวไทยชาวลาวพากันมาชมความงามความอลังการของเรือโชว์นะคะ
เรือไฟโชว์แบบนี้จังหวัดเขาก็มีการไหลเรือไฟโชว์ทุกคืนเลย
วันละหนึ่งลำแต่ว่าไฮไลท์คืออะไรรู้ไหม
ไฮไลท์คือวันที่สิบตุลาคมนะคะ
เขาจะมีการประกวดเรือไฟขนาดใหญ่
นี่แค่ลำเดียวยังสวยขนาดนี้
แล้ววันที่สิบมาทั้งหมดสิบสองลำ

คือในภาพที่คุณผู้ชมเห็นว่าสวยแล้ว
เห็นด้วยตาจริงที่อยู่เรานั่งอยู่ขอบตลิ่งของแม่น้ำ

อยากได้ฟิลนั้นจังนะคะ
ลำมาจากชาวบ้านทั้งสิบสองอำเภอค่ะ
ที่เขาช่วยกันประดับตกแต่งด้วยตะเกียงไฟโบราณแบบนี้
ถึงสามหมื่นดวงเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายพนมพุทธาศิลปินเรือไฟเนี่ยบอกว่า
งานประเพณีไหลเรือไฟปีนี้คึกคักจัดยิ่งใหญ่จริงๆกว่าทุกปีเลย
เน้นเรื่องพลังศรัทธาของชาวบ้านที่ร่วมสืบสานประเพณีโบราณ
ด้วยการสร้างเรือไฟให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความสวยงาม
และเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในโลกเป็นที่เดียวในโลกค่ะ

เพราะว่างานจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ